มาดูเรื่องของนักเที่ยวนะฮะรู้ไหมกูเป็นใคร ใครจะรู้
เออ ก็ตัวเขายังไม่รู้เออเขาเป็นใครคุณผู้ชมครับ
คนที่พูดแบบนี้นะครับเมาแล้วผับจะเลิกแล้ว
ถอดเสื้อเต้นถอดเสื้อเต้นปรากฏว่ากาดมากาดมาบอกว่า
พี่ครับที่นี่ไม่อนุญาตให้ถอดเสื้อเต้นครับ
นี่คือปฐมบทของเรื่องนี้ครับ
ที่หน้าหงายโดนง้างคอไปนะครับ

คือคือกาด ส่วนผู้ชายหัวเกลียนเนี่ย ครับ
ก็คือคนที่ถามว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร อ่า
คุณผู้ชมครับนี่คือกล้องวงจรปิดหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งตีหนึ่ง
และตีหนึ่งสองตุลาคมที่ผ่านมาจับภาพผู้ชายหน้าตาดีนะ
ตัดผมเกลียนนะครับเกลียนแบบไหน
เขาบอกตัดขาวสามด้านเลย เดาถึงอาชีพ ดอมอื้ออะไร เขาเพิ่งยกเลิก
ไว้ผมทรงนี้นะ อ่าขาวสามด้านเลยนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสามส่วนนะครับ
ใช้มือบีบและบีบหน้าบีบหน้าบีบหน้ากาดนะกาดแน่
บีบบีบแล้วกดบีบแล้วกดโอ้ยแข็งแรงเนี่ยนะเป็น บีบมัน
เอ๊ะประกอบอาชีพอะไรนะผมเกียรสามด้านแล้วก็
แข็งแรงแบบนี้นี่แหละครับแล้วก็มีผู้ชายหัวเกลียนอีกสองสามคน
มาห้ามก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ไม่สวมเสื้อแล้วเต้นอยู่ในผับเต้นอยู่ในผับกาดก็นะครับ
เดินมาบอกขอให้ออกไปข้างนอกนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นเหมือน
ทั้งสองฝ่ายเถียงอะไรกันสักอย่างนะครับจนผู้ชายที่ก่อเหตุยกมือ
ขึ้นบีบใบหน้ากาดครับเมื่อวานนี้ผู้ชายอายุสามสิบปี
ผู้เสียหายเป็นกาดของผับนี้นะครับนำคลิปจากกล้องวงจรปิด
ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวโหพี่ดูดิผมมาถูกทำร้ายเนี่ย
ผมไปแจ้งสพนิคมอุตสาหกรรมอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแล้ว
สิบวันแล้วพี่คดีไม่คืบเลยอ่าไหนเล่าดิวันนั้นเป็นยังไงพี่
วันนั้นร้านจะเลิกอยู่แล้วพี่มีพนักงานมาแจ้งผม
ในร้านผมก็ไปเชิญตัวออกมานอกร้านอย่างสุภาพ
นี่พี่เขาบอกเลยนะไปเชิญออกจากอย่างสุภาพ
แต่ผู้ชายคนเก่าไม่พอใจครับแล้วก็ถามผมว่า
มึงรู้ไหมกูเป็นใครโอ้โหผมก็ไม่รู้จะหันไปถามใครนะครับ
ผมก็เลยตอบว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้นะครับแต่ก็บอกไปอีกนิดนึง
บอกว่าแต่ที่นี่ไม่อนุญาตให้ถอดเสื้อเต้นนะครับโอ้โหอีกฝ่าย
ขึ้นนะขึ้นขึ้นแล้วตอบเลยคราวนี้เขารู้แล้วว่าเขาเป็นใคร
เป็นใคร กูเป็นสารวัตร กูเป็นสารวัตรจากนั้นสารวัตรก็ใส่เสื้อ
จากที่ถอดเสื้อสารวัตรก็ใส่เสื้อแล้วก็ใช้กำลังกับกาดตามในคลิป
คุณผู้ชมครับ ตามรายงานข่าวยืนยันแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริง
เหรอเป็นตำรวจจริงถ้าดอมน้ำแข็งหรือคุณผู้ชมเป็นกาดยอมไหม
ยอมความไหมถ้าเขามาไกล่เกลี่ยยอมความไหมอ่ายอมไหม อ่า อื้อฮือ
คราวนี้ทำใจลำบาก คุณผู้ชมยอมไหม ยอมยอมไก่เกลี่ยไหม ใช่
คุณผู้ชมครับล่าสุดพนักงานสอบสวนสอบสวนเชิญทั้งสองมาไกล่เกลี่ย
ซึ่งผู้ก่อเหตุ ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณสารวัตรนะขอโทษ
โทษแล้วก็เดี๋ยวจะเยียวยาผู้เสียหายนะนะครับเขา ก็ไกล่เกลี่ยกันได้ไปนะครับอืม อืม